ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะโจรขโมยเดี๋ยวนี้นะคะอู้มันมีเยอะจริง
ขโมยรายนี้เนี่ยเขาบอกว่าขโมยกันข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียว
และมีคนที่เป็นฮีโร่เป็น น้องนักเรียนชาย ค่ะ อา
จับตัวได้นะคะมาเล่าเรื่องราวเรื่องนี้หน่อย
มันเกิดขึ้นนะคะนี่แหละค่ะที่ตำรวจสพนางรองเข้าไป
รับแจ้งว่ามีเหตุอุบัติเหตุแต่มันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาไง
คือแม้ว่าตอนเขาไปเจอจะรู้ว่าเป็นรถจักรยานยนต์เนี่ย
ชนกับรถกระบะพอไปตรวจสอบเอ้า
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำคันเนี้ยนะคะ
ทะเบียนบุรีลำล้มอยู่กลางสี่แยกไฟแดง
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ไปรู้ว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยขาหัก
นะคะก็คือนายบุญส่งนามวงอายุสี่สิบแปดปี
ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้มาแต่แต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังค่ะ
คุณผู้ชมเพราะรถคันนี้เป็นรถที่ถูกขโมย
นักเรียนพลเมืองดีสี่คนค่ะไปแจ้งกับตำรวจว่าเนี่ย
คนบาดเจ็บอะเขาไม่ใช่เจ้าของรถนี่น้องนักเรียนผู้ชายอะ
โอ้โหแบบกล้าหารมากเขาบอกว่าน้องน้องน้องเขาเล่านะคะว่า
โจรรายเนี้ยขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านมา ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวไว้
แล้วก็สอบถามพูดคุยไปรู้มาว่าตัวนายบุญส่งคนนี้คนเจ็บ
ไปขโมยรถจักรยานยนต์มาไม่ใช่คันเดียวคันแรกเขาขโมยมาที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
หลังจากนั้นขี่จากสุรินทร์มาถึงบุรีรัมย์โอ้ยพี่พี่ไปข้ามจังหวัดเลยอะ ค่ะ
นะคะพอมาถึงบุรีรัมย์เสร็จเห็นแม่ค้าริมข้างทางขายน้ำผึ้ง
คงอยากกินละมั้งเลยขโมยน้ำผึ้งมาค่ะ น้ำผึ้งหยิบใส่ไปเลย ดื้อค่ะ เออ
พอไปจอดรถเสร็จเห็นเขาเปิดร้านขายน้ำผึ้งอยู่ตรงข้างทางใช่ไหม
หยิบมาเลยหนึ่งขวดใส่ตะกร้าหน้ารถหนีไปมาถึงบริเวณหน้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
เขาบอกห่างจากจุดที่ขโมยน้ำผึ้งมาอีกสิบกิโล น้ำมันรถหมดจ้า ค่ะ
ซึ่งก็เป็นรถคันที่ขโมยมานั่นแหละแล้วทำยังไงอะน้ำมันรถหมด
ก็ไม่มีตังค์ที่จะไปเติมน้ำมันสิคะเขาก็ต้องไปขโมยต่อเฮอนะ
ทีนี้เจ้าของรถจักรยานยนต์ค่ะคันที่ถูกขโมย
เขาชื่อว่าคุณนิพาเพิ่มพรอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ
เขาบอกเขาขี่รถจักรยานยนต์มาทำธุระที่ร้านขายน้ำปั่นหน้าโรงเรียนแถวที่จุดเกิดเหตุ
ลงจากรถอะเฮ้ยไม่ถึงนาทีคนร้ายหันมาคร่อมรถของเขาขี่ออกไปแล้ว
เอาจริงเขาก็บอกว่าตัวเขาเองก็ลืมอะเพราะว่าเสียบกุญแจคาไว้นะคะ
พยายามดึงรถจักรยานยนต์ไว้แต่ไม่ทันตอนนั้นร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
ตกใจสิคะโอ้โห โอ้บอกว่าโอ้โหทำไมมันทำแบบนี้อะ อืม
ก็ว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตนี่แหละร้อยห้าสิบ

ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะยังไม่ได้ถอดบูธถอดอะไรเลย

พอเอ๊ะใจอ้าวตอนแรกคนขายของก็ว่าลูกค้าเขามาซื้อของ
มันทำหน้าเฉยเองก็ว่าลูกค้ามาซื้อน้ำปั่น

สุดท้ายมีน้องนักเรียนพลเมืองดีสี่คน
โอ้โหเขาขี่จักรยานยนต์ไล่ติดตามตัวคนร้าย
กล้าจริงน้องบอกแบบนี้บอก
ยอมรับครับพี่ผมกลัวนะ
แต่อยากจะช่วยพี่คนนั้นเขาที่เขาเป็นเจ้าของรถเพราะรู้ว่ารถโดนขโมย

น้องเขาขี่รถตามประกบคนร้ายค่ะ
น้องเขามากันสี่คนขี่รถสามคันประกบ

คิดว่าคนร้ายคงจะรู้ว่าตัวเองโดนไล่ตาม
ตอนนั้นมันเป็นจังหวะสัญญาณไฟแดงพอดีพอดี
คนร้ายขี่ฝ่าไฟแดงแล้วยังไงอะเรียบร้อยสิคะพี่
ชนกับรถกระบะล้มลงบาดเจ็บ
อันนี้เขาจะเรียกว่ากรรมติดจรวดหรือเปล่า
เรา โอ้เราไม่รู้นะอะทีนี้แม่ค้า จรวดเลยค่ะ
ฝั่งทั้งแม่ค้าขายน้ำผึ้งที่โดนขโมยน้ำผึ้งไปหน่อยไหม
นางสาวฐานิตารัศมิค่ะอายุยี่สิบสองปี

ตอนนั้นน่ะก็เปิดร้านแผงขายน้ำผึ้งอยู่
คนร้ายขี่รถมาเขาก็คิดว่าเป็นลูกค้าจะมาซื้อน้ำผึ้ง
เอาเปล่าเลยมือไวมากหยิบน้ำผึ้งขวดละสี่ร้อยบาทไปดื้อ
เจ้าตัวบอกทำอะไรไม่ได้ รีบหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเนี้ยภาพนี้เลย ค่ะ อ๋อ
อ่าถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
อ่าส่วนเรื่องของคดีความค่ะตำรวจบอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหานะ
บาดเจ็บขาหักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ยังไม่ได้เอาตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ว่าอายัดตัวไว้แล้ว
ตั้งข้อหาไว้ก่อนเลยว่าลักทรัพย์และขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายด้วยค่ะ